พูดถึงเรื่องของหน้ากากอนามัยหน้ากากอนามัย
มันก็ต้องเกี่ยวเนื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาด
เมื่อวานนี้นะคะมีการแถลงการออกมาเพิ่มเติม
จากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
เพราะเขาจะมีการแถลงในช่วงบ่ายทุกวันอยู่แล้ว
ข่าวน่าตกใจเหมือนกันเมื่อวานนี้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยนะคะ
รายด้วยกันนอกจากนี้มีข้อมูลที่สับสน
เกิดขึ้นในวันเดียวเกี่ยวกับเรื่องของข่าวการปิดศูนย์กักกันโรค
ซึ่งเป็นศูนย์ใหญ่ที่สัตหีบจังหวัดระยอง ค่ะ
จังหวัดชนบุรี ขออภัยค่ะจังหวัดชลบุรี
คือนายกรัฐมนตรีเป็นคนให้สัมภาษณ์เองนะว่าจะมีการปิดศูนย์

คดีพลิกก็คือเอาสรุปแล้วไม่ปิดศูนย์
เดี๋ยวเราเล่ารายละเอียดให้ฟังเนี่ยนะคะแต่ดูรายละเอียดเกี่ยวกับ การแถลงก่อน
เมื่อวานนี้นะคะศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
มีมติให้ยกเลิกฟรีวีซ่าสามประเทศ
ขณะที่ผู้ที่เดินทางมาจากสี่ประเทศเสี่ยง
ต้องขอวีซ่าที่สถานทูตเท่านั้นนี่คือรายละเอียดนะคะ
พร้อมยกเลิกวีซ่าออนอาเรเวิลทั้งหมด สิบแปด ประเทศ
และอีกหนึ่งเขตเศรษฐกิจโดยมาตรการดังกล่าว
ย้ำว่าเป็นมาตรการชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์จะกลับมาเป็นปกติ
หลังจากแถลงก็มาดูตัวเลขกันหน่อยเนี่ยนะคะ
สถานการณ์ผู้ป่วยโควิดในประเทศไทยพบผู้ป่วยเพิ่มหกราย
บวกเพิ่มไปอีกหกตอนนี้มีผู้ป่วยสะสมในประเทศไทยห้าสิบเก้าราย
แต่รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สามสิบสี่ ราย
เหลือรักษาอยู่ในโรงพยาบาล ยี่สิบสี่ ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย
นี่เป็นตัวเลขสถานการณ์โควิดสิบเก้าในประเทศไทย
จากเรื่องของการแถลงตัวเลขแล้วเนี่ยนะคะ
นายกรัฐมนตรียังให้สัมภาษณ์ด้วยว่าจะมีการปิดศูนย์กักกัน
ผู้ที่ต้องสงสัยว่าติดเชื้อโคโรนาทั่วประเทศเลย
รวมถึงศูนย์หลักที่สัตหีบชลบุรีด้วยซึ่งคนที่จะรับช่วงต่อ
ก็คือกระทรวงมหาดไทยรับผู้ที่อยู่ในเขตกักกันกลับภูมิลำเนาไปให้หมด
แล้วก็ไปกักกันตัวอยู่ที่บ้านเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก็คือสาธารณสุข
จะเป็นคนคอยดูแลอย่างใกล้ชิดติดตามอาการในทุกวัน
หลังจากข่าวนี้แพร่ออกไปเอ้าศูนย์ที่สัตหีบจะปิดเหรอ
และจะทำยังไงต่อไปหลายคนติดตามข่าวและหลังจากนั้นเนี่ยค่ะ
มาอีกประมาณสองชั่วโมงเท่านั้นเองคดีมันพลิกค่ะ
เพราะว่านางสาวนรมนพินโยสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ออกมาแถลงซ้ำอีกทีนึงนะยืนยันว่าศูนย์กักกันที่ฐานทัพเรือสัตหีบยังไม่ได้ปิด
ยังคงเปิดใช้อยู่และจะมีคนที่อยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังยังคงอยู่ในจุดนั้น
ในอนาคตจะใช้สำหรับผู้ที่มีปัญหาในการคัดกรอง
คือสิ่งที่มันเป็นประเด็นจนทำให้นายกรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นผู้บัญชาการของศูนย์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า
ต้องออกมาบอกว่าจะต้องมีการปิดศูนย์เนี่ย
เพราะมันมีคลิปออกมาคนที่ถูกกักกันตัว

ซึ่งไม่ใช่ที่ฐานทัพเรือสัตหีบ
เขาอยู่กันแบบแร้นแค้นยากลำบากมาก
คุณคะกางเต็นท์เสือผืนหมอนใบ
ก็เลยทำให้สังคมตั้งคำถามกลับไปที่รัฐบาล

แต่นายกเลยบอกว่าเอาแบบนี้ไหม

เพราะว่าศูนย์ที่หลายคนเห็นในโลกโซเชียลมีเดีย

โรคมันขยายมากขึ้นหรือเปล่าไม่ใช่เป็นการกักกันและทำให้สถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยนะคะ
สรุปสุดท้าย ศูนย์ที่สัตหีบไม่ปิดนะคะแต่ศูนย์อื่นปิดอะ
สรุปเพิ่มเติมแบบนี้ขณะที่สิ่งที่ต้องทำไปควบคู่กัน
คือการจัดการกับคนขายหน้ากากอนามัยเกินราคา
กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะก็ลงพื้นที่ไปไปจัดการคดีต่างที่ประชาชนเขาร้องเรียนเข้ามา
อีกหนึ่งคดีที่ตำรวจจัดการคือจับกลุ่มตัวนายวัชพงศ์โยกาศ
ข้อหากระทำความผิดฐานร่วมกันช่อกงประชาชน
หลังจากผู้ต้องหาเปิดเพจขายหน้ากากอนามัยแต่ ขายลอยไง
ไม่มีสินค้าส่งตามกล่าวอ้างมีผู้เสียหายเพราะว่าเขามีความต้องการหน้ากากอนามัย
ตอนนี้มันหายากก็เลยหาซื้อทางออนไลน์ปรากฏว่าถูกหลอกสองร้อยคนค่ะ
และค่าเสียหายเนี่ยสามล้านบาทรวมกันสองร้อยคนเนี่ยนะคะ
โดยงานอีกหนึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการไปจัดการปัญหากักตุนหน้ากากอนามัย
ก็คือกระทรวงพาณิชย์ประหลัดกระทรวงพาณิชย์ระบุว่า
ความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับเสียบอยซึ่งมีการโพสต์คลิปที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วก็เป็นข่าวโด่งดังตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
อาจจะตั้งข้อกล่าวหาได้ถึงสามข้อกล่าวหาเช่นมีสินค้าแต่ไม่แจ้งปริมาณเก็บสินค้าคงเหลือก็คือการกักตุน
รวมไปถึงการขายสินค้าเกินราคา
ส่วนนายพันยศนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือเป็นประธานกรรมการผู้บริหารบริษัทไทยเฮลท์เนี่ย
ซึ่งเป็นฉากหลังในการโพสต์คลิปในวันนั้นเนี่ยนะคะ
บอกว่าเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับภาคการเมืองตอนนี้
ตำรวจกำลังพยายามรวบรวมหลักฐานอยู่
ก็จะต้องดูว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องจริงหรือไม่
ซึ่งนายพันยศอมรขออภัยนะคะอัครอมรพงศ์
ประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์พาราดรภาพเป็นอดีตเนี่ยนะคะ
เดินทางเข้ามอบหน้ากากอนามัยให้กับกรมการแพทย์กระทรวงสาธาร
ธรรณสุขเมื่อวานให้ไปหนึ่งหมื่นชิ้น
อกจากนี้ก็มีโอกาสพูดคุยกับทีมข่าวด้วย
สรุปแล้วเป็นยังไงคะเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เขาก็ยืนยันนะว่าวันนี้เอาวันนี้ก่อน
เขาตั้งใจมามอบหน้ากากอนามัยให้กับแพทย์ที่ขาดแคลน
ไม่ได้เป็นการทำเพื่อลบคำคอรหาว่า
เขาไปเกี่ยวข้องกับการกักตุนหน้ากากอนามัย
รับมอบหน้ากากถือว่าเป็นการทำธุรกิจกันกับประเทศจีน
จนทำให้อลิบาบาเตรียมดำเนินคดีนั้นนายพันยศปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่อง
เพราะนายสอนสุวีหรือว่าบอยเป็นคนพามาในพื้นที่โรงงานของเขา
แล้วก็เป็นการจัดฉากให้ถือป้ายต่าง
คือเขาบอกว่าเขาไม่รู้รายละเอียดนี้เขาก็ทำตามที่นายบอย